คุณผู้ชมถ้าถามแบบนี้ว่าผัวกับเมียเนี่ยในบ้านเนี่ยใครใหญ่สุด
คุณที่นั่งอยู่สองข้างขนาดคุณคือผู้หญิงไง
เขาก็บอกว่าผู้ชายคือช้างเท้าหน้าไม่ใช่เหรอ

ช้างเท้าหน้านอกบ้านแต่อยู่ในบ้านผู้หญิงต้องใหญ่

คุณมีช้างเท้าหน้าแต่คุณไม่มีเท้าหลังเนี่ยคุณก็เดินไม่ได้นะคะ
นี่ไงนี่ไงเป็นอย่างนี้ไงเหมือนเหตุการณ์ต่อไปนี้ผัวเมียก็พากันไปบ้านเพื่อนไปกินเหล้า
เสร็จปุ๊บเมียบอกฉันจะกลับแล้วไม่ไหวแล้วฉันอยากกลับบ้าน
บอกไม่เป็นไรแป๊บนึงขอหมดแก้วอีกแป๊บนึงขออีกแก้วหนึ่ง
บอกไม่กลับใช่ไหมโอ้โหเอามีดมาจ้วงแทงผัวจนบาดเจ็บเลยครับ
บอกว่าเมียใหญ่สุดถ้าจะกลับแกต้องกลับ
แบบนี้นะฮะเหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านเช่า
หมู่บ้านลังกาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำครับช่วงเย็นของเมื่อวาน
กู้ภัยก็ไปช่วยเป็นกู้ภัยของมูลนิธิสว่างจัญญาธรรมสถานบุรีรำ
ไปช่วยผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแล้วถูกแทงที่บริเวณหน้าท้องและถูกฟันที่หน้าผาก
อาการสาหัสนะฮะนอนอยู่ที่หน้าบ้านนี่หน้าห้องเช่าก็เข้าไปช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ทีนี้ก็ไปถามเพื่อนเจ้าของบ้านนายเอ็มนายเอ็มสะพานล่าอายุสามสิบปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไอ้คนเจ็บมากับเมียครับขี่รถจักรยานยนต์กันมาหาเพื่อนเจ้าของห้องเช่า
ที่เกิดเหตุจากนั้นก็นั่งดื่มเหล้ากินกันทั้งคู่ทั้งผัวทั้งเมียภายในห้อง
จนกระทั่งช่วงเย็นได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดังมากก็ออกไปดู
ก็เห็นว่าโอ้โหเมียกำลังใช้มีดปลายแหลมทั้งแทงทั้งฟันผัวครับ
ก็เข้าไปห้ามปรามก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ทั้งแทงทั้งฟันเลยครับ เหรอใช้มีดมีดอะไรอะ มีดปลายแหลมครับ อ๋อ ตอนนั้นมีใครเข้าไปห้ามอะไรยังไงไหม ก็ไม่มีครับพอดีผมอาบน้ำอยู่ออกมาพอดีก็ก็มาห้าม อ๋อค่ะ แล้วโดนไปกี่แผลรู้ไหม น่าจะประมาณหลายแผลเหมือนกันนะครับสามสี่แผลได้ ค่ะแล้วตอนนี้แฟนเขาไปไหนแล้วคะ ไม่ทราบเหมือนกันครับเห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอก อันนี้เป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
นะฮะเพื่อนบ้านก็บอกต่อว่าสาเหตุเนี่ยนะน่าจะเป็นผัวกับเมียเนี่ยแหละเขานั่งกินเหล้าอยู่แล้วฝ่าย
เนี่ยฮะเรียกไม่ยอมกลับผัวก็บอกก็ยังไม่กลับมาขออีกแก้วนึง
เดี๋ยวให้หมดแก้วก่อน เออเมียโมโหครับ อย่าเพิ่งดิ
เอามีดปลายแหลมมาทำร้ายผัวเลย
เมียก็มาเหมือนกันไงนะฮะพอฟันไปเสร็จแทงไปเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีไปครับค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องติดตามตัวเมียมาสอบสวน
นี่แหละครับเพราะว่าก็เป็นคนทำร้ายผัวตัวเองไป
ประสบการณ์ตรงเกือบโดนแทงมาแล้วเหมือนกันเนาะ